พูดถึงอีกหนึ่งอย่างเรื่องราวของของกินเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักข้าวแต่นน้ำแตงโมนะ
เพราะว่ามันอร่อยมากเลยวันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปลองกินข้าวแต่นน้ำแตงโมสูตรโบราณล้านนาจ้ะ
เขาบอกอร่อยเด็ดอย่าบอกใครแต่ดิฉันบอกแล้วล่ะตอนนี้
น่ากินมากค่ะคุณนี่คือข้าวแต่นน้ำแตงโมสูตรโบราณต้นตำรับที่สืบทอดกันมา
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นเลยนะคะ
ของชาวบ้านตำบลสรรป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว ครับ
นางสาวจุธามาสริค้าค่ะคนที่ทำข้าวแต่น้ำแตงโมสุดโบราณเนี่ย
เขาบอกว่า คือมันเป็นสูตรดั้งเดิมของเขาที่สืบทอดกันมาจากผู้เท่าผู้แก่
แต่เขานำมาประยุกต์ให้มันเหมาะสมกับปัจจุบันมากยิ่งขึ้น
วิธีการทำของที่นี่นะคะเขาจะใช้ข้าวเหนียวอย่างดีเลยนะ
แล้วก็จะคันน้ำแตงโมผสมกับข้าวนึ่ง
ใส่เกลือเล็กน้อยพอเค็มปลาแร่มปลาแร่ม
จากนั้นก็เอาข้าวเหนียวมาทำให้เป็นแผ่นมาแผ่
แล้วก็ไปตากแดดจนได้ที่แบบนี้หลังจากที่พอมันแห้งตากแดดเรียบร้อย
ก็จะนำไปทอดค่ะ พอทอดเสร็จแล้วก็จะนำมาราดด้วยน้ำอ้อย ครับ
ด้านบนนี้เป็นน้ำอ้อยนะคะราดลงไปบนแผ่นข้าวแตนที่ทอดเรียบร้อยเนี่ย
ตอนนี้ทอดเห็นไหมทอดเสร็จปั๊บเนี่ย
แล้วก็มาราดน้ำอ้อยลงบนหน้าให้มันมีความหวานหน่อย
จากนั้นก็นำใส่ถุงแล้วก็บรรจุออกไปจำหน่ายให้กับลูกค้า
เขาขายส่งถูกมากเลยคุณราคาขายส่งเนี่ยแปดบาทครับ
ขายปลีกสิบบาทขายเป็นถุงนะถูกมากนะคะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าของเนี่ยคนทำเนี่ยเขายังบอกอีกด้วยว่า
ทุกขั้นตอนในการผลิตข้าวแตนรับรองเลยว่าสดใหม่สะอาดทุกวันค่ะ
ถ้าหากใครสนใจจะซื้อไปรับประทานเองหรือจะเอาไปเป็นของฝาก
หรือใครจะซื้อไปจำหน่ายต่อคุณสามารถติดต่อไปได้เลย
เพราะว่าเขามีขายส่งด้วยนะคะคุณจุธามาศริขา
เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สาม สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง จ้า
ผมว่านะทางภาคเหนือเนี่ยมีเยอะมีหลายสูตรข้าวแตนเนี่ยลองทานกันดูนะครับ